ไปดูเหตุการณ์คนนี้ค่ะเหตุการณ์เรื่องนี้
สาวคนนี้เธอเป็นสาวหล่อเธอป่วยซึมเศร้าหายตัวไปข้ามวันเลย

สุดท้ายไปเจอรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่บริเวณสวนป่า
พื้นที่อ่างเก็บน้ำแม่สาง
ก็ตามหากันอีกอะเนี่ยแล้วสุดท้ายเนี่ยพอตามหาปุ๊บ
อยู่เนี่ยเธอเดินออกมาจากสวนป่าเงียบ
เดินออกมาเองเงียบปลอดภัย
ญาติไปตามหาพอดีเลยแล้วเป็นจังหวะที่เจอพอดีพอดีค่ะ

เจอพอดีเลยเข้าไปสวมกอดเลยค่ะ
เป็นจังหวะที่แบบญาติไปกอดเลยนะคะ
ดีใจพูดคุยสอบถามด้วยความห่วงใย
หลังสาวหล่ออายุสามสิบห้าปีเธอหายออกจากบ้านไปตั้งแต่วันศุกร์
ญาติเองก็ตามหากันโอ้โหแทบจะพลิกแผ่นดิน
กระทั่งเธอเดินโผล่ออกมาจากป่าข้างทางนะคะ
ในทางเข้าสวนป่าพื้นที่อ่างเก็บน้ำแม่สาง

ไปสอบถามในชาวกองภูลลุงของสาวหล่อคนนี้
บอกว่าหลานหายตัวไปอุ้ยพอหาตัวไม่เจอ
ญาติเองชาวบ้านเองก็ช่วยกันออกตามหา

มีคนไปเจอรถมอเตอร์ไซค์ของหลาน

ยังเห็นอยู่เลยเห็นเหมือนมีผู้หญิงเดินถือหมวกกันน็อกอยู่บริเวณนี้แต่ก็ไม่ได้สนใจว่าเดินไปทางไหน
เอาล่ะพอได้เบาะแสปุ๊บก็ตามหากันอีกหลายชั่วโมงอะค่ะไม่เจอตัวสักที
พึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนบานสารกล่าวขอให้เจอตัว
สุดท้ายอะแปลกนะเมื่อสักครู่เห็นไหม
คืออยู่เธอก็เดินโผล่ออกมาจากทางเข้าสวนป่าอย่างเงียบ
ชาวบ้านเห็นพอดีตะโกนเลยนี่ไงไงเจอแล้วเจอแล้วเจอตัวแล้ว
ก็เลยเนี่ยค่ะพาเข้าไปไปสวมกอดแล้วก็พากลับบ้าน
ตอนกลางคืนเนี่ยมีคนคาดการณ์ว่าเธออาจจะไปนอนแถวแพร่เก่าที่อยู่ริมอ่างเก็บน้ำ
แพ้เมื่อสักครู่นี้คาดว่าน่าจะเป็นจุดที่ไปนอนพักมานะคะ
ยังไม่ยอมพูดจากับใครเลยอะหลังจากนั้นนะคะ
ญาติเองก็พอเจอตัวปลอดภัยแล้ว
ก็เลยพาส่งโรงพยาบาลไปดูแลไปบำบัดรักษาอาการ
ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจต่อไปด้วยนะคะ